เมื่อวานนี้เราก็เล่าไป แล้วก็เป็นเรื่องของดีเจชื่อดัง
ค่ะ อืม ดีเจจุ และที่บอกว่าเธอหายตัวไป
ครอบครัวสงสัยพอหายไปหลายวันเข้าก็เลยไป ตามหา
ทีนี้พอครอบครัวสงสัยประกาศตามหาทางออนไลน์ถึงขั้นไปแจ้งความ
สุดท้ายไปเจอว่าเธอกลายเป็นศพอยู่ข้างป่ารกทึบค่ะ
ทีนี้ก็ไปตามตำรวจก็เลยสงสัยเพราะมีผู้ต้องสงสัยก็คือคนเช่าบ้าน
ที่อยู่ในโซนพื้นที่ที่เธอเปิดบ้านเช่าเอาไว้ให้คนเช่า
เป็นอดีตรายเดอร์คนหนึ่งสุดท้ายจับมาได้เจ้าตัวรับสารภาพ
คือไม่ได้ทำร้ายเขาแต่เอาผ้าเอาอะไรมัดปากมัดจมูก
เทปสายพันธุ์มัดมือมัดขาเขาแล้วเอาเขาไปทิ้ง
แล้วตอนเขาไปทิ้งเขายังไม่ตายด้วยนะสุดท้ายใช่ เรียกไม่ทำร้ายแล้วเนอะ
เนอะคือกลายเป็นเขาขาดอากาศหายใจตายเลยนะคะ คือพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้
เรื่องของดีเจจุเนี่ยเมื่อวานนี้จริงเราก็ เล่าให้ฟังไป
นางจุฑาทิพย์ด่านวรรณกิจ เป็นดีเจชื่อดังของอสมทของพิจิตรนะคะ
แล้วก็ยังเป็นเจ้าของสถานีวิทยุชุมชนสองสถานีสมายเรดิโอกับสถานีวิทยา
ซึ่งเป็นคนเช่าบ้านของดีเจจุนั่นเองค่ะ
เค้นสอบปากคำจนกระทั่งเจ้าตัวเนี่ยก็รับสารภาพ
บอกตัวเขาวันนั้นตั้งใจจะเข้าไปขโมยเงิน สามพัน บาท
เจอดีเจจุมาเห็นพอดีเลยมัดมือมัดเท้าค่ะ
มัดปากมัดจมูกใช้กาวใสอีกต่างหาก

ขับออกจากบ้านแล้วไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ

ตัดสินใจเอาดีเจจุไปทิ้งที่บริเวณป่ารกทึบข้ามถนนทางหลวง
หมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ด ตำบลเนินปออำเภอสามงามที่จังหวัดพิจิตรค่ะ
หลังจากนั้นเอารถของดีเจจุไปที่เต็นต์รถแห่งหนึ่ง
แล้วเอาไปจำนำในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท
สายของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมวันเดียวกันที่เอาร่างของดีเจจุไปทิ้ง
เอารถไปจำนำ
แล้วจนกระทั่งทางด้านของตำรวจไปเจอร่างของดีเจจุค่ะ
สภาพศพคว่ำหน้าสวมกางเกงขาสั้น
เทปใสพันทั้งหน้าเลยอะ

ต้องไปตรวจสอบรถเก่งนิสันมาร์ทของคนตาย
เพื่อหาพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม
เพราะตำรวจเริ่มสงสัยว่าอาจไม่ได้ทำคนเดียว
เอาเสื้อผ้าที่นายไพโรธสวมใส่ในวันเกิดเหตุนั้นไปตรวจดีเอ็นเอนะคะ

เขาไม่ได้ทำร้ายและเขาไม่ได้ตั้งใจ
แต่ที่มัดมือขาจมูกปาก
ก็ไม่อยากให้คนตายส่งเสียงนั่นเอง
ตำรวจสอบปากคำอีกรอบนึงขยายผล
หาผู้ร่วมก่อเหตุในครั้งนี้นะคะ

ควบคุมตัวนายไพโรธไปฝากขังยังศาลจังหวัดพิจิตรนะคะ
เจ้าตัวยังยืนยันเหมือนเดิมผมไม่ได้ตั้งใจฆ่า
แต่เขาอะนิ่งไปเอง ทำไมต้องใช้เทปใสพันขนาดนั้นนะพี่ ถ้าไม่อยากให้เขาตายอะ เออ ที่เราพันหัวพันหน้าพันอันเนี้ย มันกลางคืนมองไม่เห็น ต้องถาม
เคยโกรธแค้นหรือมีปัญหาอะไรกับเขาไหม เคยมีปากเสียงอะไรกันไหมเขาเคยไปด่าอะไรเราที่บ้านไหม ตอนเขามาทวงเงินเนี่ยค่าเช่าอะ ใช้ความรุนแรงไหม ไม่มีครับ ไม่มีครับ ตอนนั้น เขาร้องขอชีวิตเราว่ายังไง
ไม่ได้หรอกเขาบอกว่าไม่ทำอะไรป้า
คือบอกไม่ได้ตั้งใจไม่ได้อยากจะให้ตาย
แต่เอาเทปใสพันหน้าเขาถามว่า
ถ้าไม่ได้ตั้งใจจะฆ่ามันต้องคิดแล้วไหมว่าเขาจะหายใจไม่ออก
เนี่ยค่ะทีนี้คุณผู้ชมเราย้อนไปที่บ้านนายไพโรธนะคะ
ไปเจอใบเสร็จการฝากเงินนะที่บริเวณเคาน์เตอร์เซอร์วิสของร้านสะดวกซื้อ
ตกอยู่ข้างบ้านด้วยเป็นเงินจำนวน สองพันสี่ร้อย บาท

คือเงินจำนวน สองพันสี่ร้อย บาทเนี่ยไปฝากเข้า
วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมตอนประมาณเที่ยงสี่สิบที่ร้านสะดวกซื้อ
ซึ่งติดอยู่กับบ้านเช่าที่เขาก่อเหตุนั่นแหละค่ะ
แสดงว่าคืน ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ยหลังจากที่นายไพโรจน์เนี่ย
เช้าวันถัดมาเขาวกรถกลับมาที่บ้านเช่าอีกรอบนึง
แล้วไปโอนเงินเข้าบัญชีเก็บของออกจากห้องเช่าอย่างใจเย็น

ที่ตัวนายไพโรธคนร้ายขับรถของดีเจจุเนี่ยตระเวนไปตามเต็นท์รถต่างๆอันเนี้ย คือเขาต้องการเอารถไปหาที่จำนำ
ไปตามเมืองอำเภอค่ะอำเภอเมืองของจังหวัดพิจิตร
ถอดป้ายทะเบียนออกแล้วเอาป้ายทะเบียนนี้ไปโยนทิ้ง
จำได้ไหมเมื่อวานที่ขวัญเล่าไปว่ามีคนไปเจอป้ายทะเบียนนี้
ดีเจจุหายตัวไป ทางด้านหลานสาวนะคะ คุณหนึ่งฤทัย บอกเสียใจ
ทุรายอย่างทรมานในความฝัน เธอคิดว่าตอนที่ป้าถูก ทางด้านผู้ก่อ
เหตุเนี่ยทำร้ายแบบนี้คงจะขาดใจแล้วคงจะทรมานมาก
เชื่อว่า นายไพโรธคนก่อเหตุตั้งใจฆ่าป้าจุของเธอแน่นอน
เพราะดูลักษณะมีการเตรียมการมาแล้ว มีทั้งผ้า มีทั้งเทปใส
มัดมือมัดเท้าทั้งจมูกทั้งปาก ก่อนหน้าผู้เช่ารายอื่นก็มาแจ้งว่ามีของหายบ่อย
จุก็เลยมาติดกล้องวงจรปิดเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวจะสั่งกล้องมาติดนะ
เพราะว่าป้าเนี่ยบอกเธอไว้ยังไม่ทันจะได้ติดกล้องเลย

ไม่อยากให้ป้าเป็นแบบนี้อยากให้ป้าอยู่กับลูกกับหลานไปนาน
ความทรงจำที่มี ต่อป้าเป็นยังไง ใช่
ก็ไปมาหาสู่กันคุยกันมีอะไรก็ไปแบ่งกันกิน
แกซื้ออะไรมาก็แบ่งให้เรากิน คือคิดว่าแกน่าจะเป็นป่วยหรือเป็นอะไร
ใช่ใช่ใช่ หลังจากนี้ไม่มีภาพนั้นอีกแล้ว
ไม่มี หนึ่งฤทัยเนี่ยคุณหนึ่งฤทัยเป็นหลานสาวของคุณดีเจจุ
เธอเล่าแบบนี้ด้วยนะที่เธอ สงสัยเธอนี่แหละคือคนที่สงสัยตั้งแต่ต้นอืม
เพราะปกติไปมาหาสู่ป้าจุเกือบทุกวัน
มาถามถ่ายกินข้าวยังออกไปกินข้าวด้วยกันเกือบตลอด
มาวันแรกอ้าวทำไมไม่เจอมาก็คิดว่าคงไปธุระ
มาวันที่สองก็ไม่เจอบ้านก็ปิดรถไม่อยู่
มาวันที่สามไม่เจออีกเริ่มสงสัยเนี่ยแหละค่ะ
เลยกลายเป็นเหตุให้ตามหาตัวดีเจจุค่ะ ไปทางด้านของภรรยา
อดีตภรรยาของตัวคนก่อเหตุบ้างชื่อคุณเจน
คุณเจเนี่ยบอกแบบนี้ ตัวเธอเองเนี่ย
กับนายไพโรธคนก่อเหตุคบกันมานานมากนะ
สิบเก้า ปี มีลูกสาวกันสองคน แต่เลิกรากันไปเพราะอะไร
ก็เขาติดเล่นการพนันออนไลน์แถมยังมีนิสัยเรื่องลักขโมย
เคยนอกใจเธอไปมีผู้หญิงคนอื่น เลิกกันมาเนี่ยสามปีที่แล้วตอนปีหกสอง
ปีหกสามนายไพโรธเนี่ยย่องกลับมาปีนบ้านเธอด้วย
มาทำไมก็ขโมยเงินขโมยเงินของเธอไปหมื่นกว่าบาทค่ะ
แล้วก็เอาโน้ตบุ๊กไปหนึ่งเครื่องด้วยตอนนั้นน่ะเธอเลยตัดสินใจติดตั้งกล้องวงจรปิดทันทีค่ะ
เอาไว้เป็นหลักฐาน สองสามเดือนก่อนก่อนที่จะมาเกิดเหตุกับทางด้านของดีเจจุ
นายไพโรธอดีตสามีย่องเข้ามาขโมยของอีกแล้ว
คราวนี้มาขโมยเงินพ่อของเธอแล้วก็พระเครื่องไปเนี่ย
รวมแล้วมูลค่าสี่หมื่นบาทนะคะ ลูกสาวอุตส่าห์โทรไปหาพ่อ
ลูกสาวแท้ของคนก่อเหตุนะ พ่อพ่อเงินมาคืนตาเถอะ
สุดท้ายอดีตสามีก็เอาเงินมาคืนแค่หมื่นห้าพันบาท
พฤติกรรมทั้งหมดลูกเองก็รู้มาตลอดว่าพ่อเป็นแบบนี้ค่ะ ลูกพูดว่า
ทำไมพ่อใจร้ายจังลูกพูดอย่างนี้ แล้วแล้วพอคำแรกที่ที่ลูกรู้ว่าพ่อติดคุกลูกพูดบอกว่าไม่เป็นไรแม่ เขาจะได้มีที่อยู่เขาจะได้มีข้าวกินเขาจะได้ไม่ต้องไม่ต้องหนีไปไหนไม่ต้องหนีหนี้ไม่ต้องโดนฆ่าตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาพูดอย่าคือลูกก็ค่อนข้างงนี้คือคือตั้งแต่เลิกก่อนเลิกอะก็คือมีมีมีตบตีกับพี่นิดหน่อย
นี่ข้อมูลจากทางด้านของอดีตภรรยาคนก่อเหตุนะคะ
คือถ้าอดีตภรรยาให้ข้อมูลมาแบบนี้
ตลอดสิบเก้าปีที่เขาอยู่ด้วยกัน
กลายเป็นว่าสามีอดีตสามีมีพฤติกรรมแบบนี้
ชอบลักเล็กขโมยน้อยติดเล่นการพนัน
ก็เลยคงเป็นสาเหตุที่เขาพยายามจะเข้าไปขโมยเงินในบ้านของดีเจจุ
แล้วก็นำมาซึ่งการก่อเหตุฆ่าดีเจจุนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมย้อนกลับไปหน่อยเพราะว่าทีมข่าวของเราได้กล้องวงจรปิด
ของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมบ่ายโมงสองนาที

เขาก่อเหตุแล้วนะเขาขับรถเข้ามาในหมู่บ้าน
ซึ่งรถคันนี้ย้ำว่าเป็นรถของดีเจจุ
หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านเพื่อนของตัวนายไพโรธนั่นเอง
จำได้ไหมที่เขาบอกว่าเขาจะมาปรึกษากับเพื่อนว่า
เขาจะเอารถคันนี้ให้หาเต็นต์รถเพื่อจะให้เพื่อนช่วยเอาไปจำนำหน่อย

นายคนนี้เป็นเพื่อนของนายไพโรธคือนายออฟค่ะ
แล้วตอนนั้นที่เขามาปรากฏว่าออฟไม่ได้อยู่บ้าน
แต่แม่ของอ๊อฟเนี่ยบอกแบบนี้บอกว่า
แม่ยืนยันลูกชายของแม่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
และไม่รู้จักคนชื่อไพโรธ
ลูกชายให้ปากคำไปแล้วนะกับตำรวจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจเมื่อวานนี้
อย่างนี้เรื่องนี้เดี๋ยวตำรวจต้องสอบสวนเองว่ารู้จักกันจริงหรือเปล่า
เพราะว่ามันมีภาพไงว่าขับรถเข้ามา
ทีนี้คุณผู้ชมคะไปดูสถานที่ตั้งศพของดีเจจุกันหน่อย
ที่วัดคลองคเชนอำเภอเมืองพิจิตรนะคะ
บรรยากาศยังคงเต็มไปด้วยความโศกเศร้า

เพราะว่าเพิ่งจะเดินทางมาถึงกันมีการตั้งบำเพ็ญกุศลศพเนี่ยสามคืน
แล้วเดี๋ยวจะมีการชาปนกิจค่ะเสียใจด้วยนะคะ